ความกล้าหาญและความเสียสละของชาวบ้านนาดี
อำเภอสุวรรณคูหาที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ที่ลุกขึ้นมาจับอาวุธเพื่อจะต่อสู้กับกลุ่มคอมมิวนิสต์นะคะ
ทำให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสร้างขวัญและกำลังใจ
พร้อมนำพาความเจริญไปสู่พื้นที่
จนทำให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ติดตามจากรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตามรอยพระบาทค่ะ
มันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสดินดัง วังหรือหาหรือไทย ดุจจะถวายใส่ใส่โยใส่โยใส่โย มีความอะไรไม่ตีกับเพิ่นแต่ใดมาใดเด้อมือใดนี่ย่อมือใส่หัวสุมือไหวพระ
ใบเจ้าแล้วว่า คิดฮอดอยู่คิดถึงอยู่
ทุกครั้งที่เอ่ยถึงความทรงจำ
ขณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่โรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างพัฒนา
ตำบลนาดี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพัน
ยายทุมคำมาบในวัย แปดสิบแปด ปี
นึกถึงเพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นมาทันที
เพราะเคยร้องเพลงนี้ต่อหน้าพระพักตร์
จนความปราบปลื้มยังตราตรึงมาจนถึงทุกวันนี้
เช่นเดียวกับนายทองภูลขุนเรศ
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างพัฒนา
ในขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้ช่วยครูใหญ่

และในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้มีพระราชกระแสรับสั่ง
ที่ทำให้ตัวเขาต้องน้อมนำไปปฏิบัติต่อ

ครูมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว
ผมก็บอกว่าสิบปีแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ

หลังนายทองภูลได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนจวบจนเกษียณอายุราชการ
เขายังคงยึดมั่นในการพัฒนาโรงเรียนและชุมชนให้มั่นคงตามพระราชประสงค์
เพราะชาวบ้านที่นี่ถือเป็นหมู่บ้านแรกที่รวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง
โดยมีทหารเป็นพี่เลี้ยงฝึกการใช้อาวุธ
ต่อสู้กับกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างกล้าหาญจนความทราบถึงพระเนตรพระกัน
ตำบลนาดีก็ไปที่ ตำบลบ้านโคก เอาไปมันทั่วอำเภอสุวรรณคูหาในหลวงทราบปีต่อมาปีสองร้อยสิบแปด ในหลวงก็ เสด็จมาเลยเป็นพื้นที่สีแดงที่ลักษณะที่ว่า ไม่น่าจะมาเลย
พระองค์ท่านก็มาในที่สุดก็ พวกที่เป็นผอคอก็กลับใจ เข้ามาอยู่พัฒนาหมู่บ้านเนี่ย
เป็นพระบารมีของในหลวงแท้ๆถ้าไม่มีท่านเสด็จมานี่
ผมว่าเนี่ยโอ้ไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะลำบากมาก
อนุสรณ์ผู้เสียสละสร้างไว้ภายในวัดประจำหมู่บ้าน
เพื่อระลึกถึงการรวมตัวกันต่อสู้
ทำให้เป็นที่มาของหมู่บ้านไทยอาสาป้องกันชาติ

และเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เห็นถึงความเข้มแข็งและเสียสละ

พร้อมกับนำพาความเจริญตามไปให้
แต่ก่อนบ้านเรานี่ถนนทางไม่ดี
จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก
ทางกองทัพภาคที่สองเนี่ยก็ส่งหน่วยทหารพัฒนาเข้ามา
มาทำถนนหนทางหน่วยงานไฟฟ้า
ก็มาเริ่มขยายเขตไฟฟ้าออกมา
เมื่อเมื่อเขาสร้างถนนเสร็จแล้วขยายเขตไฟฟ้า
พี่น้องประชาชนก็มีถนนใช้ที่ที่ดี และก็มีไฟฟ้าใช้
ความสะดวกสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้น
ถ้าหากในหลวงไม่เสด็จมาก็ไม่รู้ว่า มันจะได้ขนาดนี้ไหม
นั่นคือความประทับใจความความความดีใจอะนะมีความประทับใจมากเลย
ทุกวันนี้ความรุนแรงหายไปจากพื้นที่แล้ว
แต่ชาวบ้านนาดียังคงน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน

เห็นได้จากหน้าบ้านแทบทุกหลังจะปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง
และแบ่งปันเพื่อนบ้าน สร้างความรักสามัคคีเอื้ออาทร
สมกับเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่รอยพระบาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ประทับไว้เป็นสิริมงคลตราบนานเท่านาน
การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงให้ไว้
แก่พี่น้องชาวไทยมาถือปฏิบัติ
ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ในจังหวัดหนองบัวลำพูนั้นต้องการน้ำนะครับเป็นปัจจัยสำคัญในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม
ฏิบัติ และเรื่องน้ำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งสำคัญที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูเราได้มุ่งเน้นนะครับ
ที่จะให้เกษตรกร ในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดหนองบัวลำพู
ได้มีแหล่งน้ำในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม
เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนได้อยู่อย่างมีความสุข

ขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย